จริงแน่นอนสำหรับใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามใน
เรียกว่าซุปตาไปแล้วนะจ๊ะเออชีวิตดีทุกเรื่องไม่เกินจริงค่ะ
สำหรับสาวใบเฟิร์นพิมชนกนะจ๊ะงานก็ดีความรักก็ดี
โดยเฉพาะเรื่องความฮอตไม่ต้องพูดถึง
แม้ว่าจะออกมาประกาศนะคะตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มนายนพัฒน์อยู่นะ
คุณผู้ชมแต่ความดีกรีความฮอตเนี่ยไม่ลดลงเลย
ดูเหมือนจะยิ่งฮอตมากขึ้นนะคะ
เห็นได้จากการที่สาวใบเฟิร์นนะออกมาโพสต์ภาพแฟชั่นเซ็ตสุดปังค่ะ
ฮอตจริงอะไรจริงด้วยนะซึ่งแฟชั่นเซ็ตเนี้ย มันเป็นแบบลุคแบบสวยมาก
เฮ้ยทรงยังแบดแซดยังบ่อย

บอกเลยว่าลุคนี้ใบเฟิร์นไม่อ่อนโยนแล้วนะจ๊ะ
มาสวยแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
กับชุดวิบวับวิบวับแบบนี้ให้มันแยงตาเล่นไปเลย
ในส่วนของเมคอัพนั้นมาซูมกันนิดนึง
ฟาดไปเลยค่ะฉ่ำสวย
ตอกย้ำลุคแบบแบดจิกคิ้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีจิลคิ้วด้วยมีจิลจมูกด้วย
แหมมันแปลกตาดีมันแบบว่าดูแบบพังร็อกร็อกอะไรอย่างนี้เนาะ
นอกจากความปังที่สาวใบเฟิร์นโพสต์ฉลองไอจีส่วนตัวของตัวเองแล้วนะคะ
เขาไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทยนะจำได้หรือเปล่า
เขาดังที่ประเทศจีนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีการอวยยศกันไปเลยนะคะ

น้องนายนพัฒน์เนี่ยเขาก็ลงแคปชั่นเดียวกันเหมือนกัน

อันนี้ก็แอบเขินนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

ถ้าเราใส่แบบมีจิลที่จมูกมันจะสวย
ก็น่ารักก็สวยเพราะว่าเราสะกดจิตมาแล้ว
ขอเอาเชือกไปคล้องหน่อยได้ไหม

เนี่ยเนี่ยตลอดเลยเออ